ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปกราบไหว้ที่นี่กันหน่อยเพราะเขาไปกันเยอะจริงๆ
ชื่อดังเขาก็ไปนะครับที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณครับ
ไปที่นี่ก็เจอแผงลอตเตอรี่ก่อนเลย ไปเลย
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซตำบลโพแตงอำเภอ
บางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชาวบ้านเขาก็มากันเยอะเขามีความเชื่อเนอะ
อะแล้วก็มีตลกชื่อดัง

คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มมาพร้อมกับลูกชายน้องเฮง

ใช่ค่ะแต่ดิฉันไม่เห็งเลยค่ะ

แล้วเนี่ยคุณโป๊งเหน่งเขาก็มากับลูกสาวด้วย

ทั้งหมดทั้งมวลท่านก็มากราบไหว้ขอพรจากท่านอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
แล้วก็มาแก้บนองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
และน้องกุมารเจ้าสัวเหง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยครอบครัวนี้

ถูกโชคโอ้ยได้มาเมื่องวดที่แล้วนี่แหละ
รับทรัพย์ไปก็ห้าหมื่นกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วมาครั้งนี้เขาก็นำประทัดมาก่อน ห้าพัน นัด
ฟักทองเก้าถุงน้ำแดงสิบแพ็คดอกไม้ทูบเทียนมาถวาย
แก้บนไงแล้วก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์ไปด้วยเลย

เจิมหน้าผากด้วย มีต่อเส้นวาสนาอีกนะ

เปิดถุงเงินในฝ่ามือก็มี มีหลายพิธีอะ
แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันเขาบอกว่าจะเป็นการเสริมโชคลาภร่ำรวยเงินทองขอให้มีงานทำมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้ามีงงมีงานยังไงซะ
ก็ถือว่ามีงงมีเงินเข้ามาแน่
เอาล่ะยังไงซะในช่วงท้ายเอาไงดี
ไม่ท้ายแล้วแหละผมว่านี่คือทางตรงแล้ว

ให้ดูกันเอาไว้เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปดูตรงนู้นตรงนี้ตรงไหน
ไปดูในอ่างน้ำมนต์ที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าดี

เพราะฉะนั้นดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงนะจ๊ะ
ต้องคือบางคนเขาไปวัดเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะไปเสริมสิริมงคลไง
บางคนเขาแบบว่าไปไหว้พระแล้วมีที่พึ่งทางใจสบายใจ
ทำให้แบบรู้สึกว่ามีสติในการทำงานแบบนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน